คุณผู้ชมฮะมาดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
ประจำวันนี้กันนะครับตัวเลขน่าตกใจแล้วฮะ
เพราะว่าทะลุไปถึงขออภัย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายแล้วนะครับ

ก็ต้องแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสาม ราย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยนะครับ

ผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด รายนะครับ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ รายเยอะนะฮะ
ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสิบเอ็ด รายนะครับ
ขณะที่ผู้ที่รักษาหายแล้วและกลับบ้านได้แล้ว
รายวันในช่องสีเขียวเนี่ยนะฮะก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ
ในจำนวนของผู้ติดเชื้อเป็นหมื่นกว่าอยู่แบบนี้นะฮะ
คือมีจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือจังหวัดสมุทรสาคร
สมุทรสาครตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน

จนกระทั่งตัวเลขล่าสุดที่ทางสสจ สาธารณสุข
จังหวัดสมุทรสาครรายงานออกมาคือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ราย
ทีนี้ครับทะลุพันไปแล้วเนี่ยนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งลงพื้นที่ในการที่จะบูรณาการการทำงาน
เกี่ยวกับการป้องกันโควิดสิบเก้าและการรับการรักษา

เหมือนตัดเพาะ กระบวนการทำงานระบบการทำงานของราชการ
ที่มันไม่ทันการอะไรเลยนะครับไม่ดูหน้างานเลย
สมุทรสาครพยายามที่จะเตรียมศูนย์พักคอยให้แก่คนสาคร
แล้วก็ศูนย์พักคอยแห่งนี้จะมีผู้ติดเชื้อเข้าไปพักเป็นครั้งแรกเมื่อคืนนี้
ทุกคนตื่นเต้นนะครับ ทุกคนตื่นเต้น
ในโพสต์เนี่ย ผู้ว่าปูผู้ว่าสมุทรสาครพูดออกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่ายามนี้คือภาวะวิกฤตของบ้านเมืองเรานะครับ
เราทุกคนต้องช่วยกันจับมือกันนะครับรักและสามัคคีกัน
ฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันให้ได้นะฮะไม่ใช่เวลาของการทะเลาะเบาะแว้งกัน
หมอและบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมากแล้วเหนื่อยจนไม่รู้จะอย่างไร
รักษาคนติดโควิดจนตัวเองต้องติดโควิดไปด้วยเป็นร้อยคน
แล้วก็โพสต์ต่อบอกแบบนี้ครับ บอกว่าสถานการณ์วิกฤตอย่างนี้ ยังไม่กล้า
อันนี้พูดไปถึงใครไม่รู้นะยังไม่กล้ายังอ้างระเบียบยังอ้างความรู้อ้างทฤษฎี
แต่จะให้หมอพยาบาลกล้าฝ่ายเดียวโลกนี้อยู่ยากครับ
อืมก็เป็นโพสต์ล่าสุดของผู้ว่าปู
นี่เขาประชุมทุกวันนะลงพื้นที่ทุกวันเหมือนกัน
นะฮะ มาดูที่ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกันบ้างนะครับ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติออกประกาศหลักเกณฑ์การพิจารณา
ไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยระบุว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เข้าขั้นวิกฤตรุนแรงส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่มีจำนวนมากขึ้น
จึงจำเป็นต้องใช้หลักเกณฑ์นี้นะครับ

ใช่ค่ะคือในประกาศนี้ก็ระบุด้วยนะคะ
บอกว่าในสถานการณ์ที่มีทรัพยากรในการรักษาจำกัด
ผู้รักษาพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ
หรือว่าให้คำปรึกษาเพื่อการไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วก็มุ่งเน้นการรักษาแบบประคับประคอง

เขาจะแบ่งออกเป็นสองกรณีค่ะคุณผู้ชม
นั่นก็คือกรณีแรกเนี่ยคือผู้ป่วยแสดงเจตนาเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว

คือไม่ประสงค์ให้ใส่ท่อช่วยหายใจ
อันนี้คือผู้ป่วยแสดงเจตนาไว้ก่อน
หรือว่าอาจจะเป็นความประสงค์ของครอบครัว
ร่วมกับผู้ตัดสินใจแทน
ก็ผู้ตัดสินใจแทนคือได้รับมอบหมายจากผู้ป่วย
ตั้งแต่ตอนที่ยังมีสติสัมปชัญญะอยู่นะคะ
ว่าไม่ประสงค์จะใส่ท่อช่วยหายใจ

ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยไม่ได้แสดงเจตนาเอาไว้ล่วงหน้า
คุณหมอจะพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ
เมื่อผู้ป่วยมีลักษณะที่ดิฉันจะอ่านให้ฟังต่อไปนี้
อย่างน้อยสองในสี่ข้อนี้

ข้อหนึ่งเลยถ้าเกิดอายุมากกว่าเจ็ดสิบห้าปี

ข้อสองคือมีระดับความรุนแรงของโรคร่วม
อย่างเช่นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย

ปอดเรื้อรังเบาหวานความดันโลหิตสูง
คือต้องดูว่ามีโรคเหล่านี้มากกว่าสี่โรคหรือเปล่า
ส่วนข้อสามก็ต้องดูภาวะเปราะบางของร่างกาย
ว่าผู้ป่วยดูแลตัวเองได้ไหม
ทั้งทางกายภาพรวมถึงสมองสามารถฟื้นตัวได้ไหม

และอีกข้อหนึ่งคือเป็นผู้ป่วยระยะท้ายหรือไม่
คำว่าผู้ป่วยระยะท้ายก็คือผู้ป่วยที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษา
ที่ที่ฉันอ่านมาสี่ข้อถ้ามีสองข้อในสี่ข้อ
คุณหมอจะพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ
อันนี้ถือว่าเป็นเหตุจำเป็นสุดนะ
เพราะว่าคุณหมอระบุมาเป็นสถานการณ์
ทรัพยากรในการรักษาจำกัดจริง
คุณสืบสกุลเราก็ไม่คิดค่ะว่าประเทศไทยจะเดินทางมาถึงจุดนี้นะ
นะครับด้านของพลตำรวจตรีนายแพทย์ธนิษฐ์จีรนันทวัฒน์นะฮะ
ของโรงพยาบาลตำรวจก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก

แนวทางในการพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วก็มุ่งเน้นการรักษาแบบประคับประคองไปก่อนนี้
รวมทั้งการไม่กู้ชีวิตผู้ป่วยนี้
เป็นแนวทางการให้คำแนะนำและการรักษาทางเลือก
ที่จริงแพทย์ใช้อยู่แล้ว
ไม่ใช่แนวทางใหม่แต่อย่างใดนะครับ
อย่างไรก็ตามประกาศนี้ถือว่าเป็นประกาศแรกของประเทศไทย
ที่เกี่ยวกับการพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจในผู้ป่วย
และมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเหมาะสมที่สุด
ที่โรงพยาบาลอื่นจะนำไปประยุกต์ใช้ได้
ในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ
แต่เป็นเรื่องที่ทางการแพทย์เขาต้องจัดระบบ
แล้วก็บริหารระบบแบบนี้ออกมาแล้วนะคุณนะ